เอาล่ะคุณผู้ชมครับไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวฮือฮาที่อยากให้คุณผู้ชมได้ดูแล้วก็ติดตามภาพกันหน่อย
หาหลายประเทศหลายสัญชาติเขาจะมาฝึกรวมกันมากันที่ประเทศไทยสุดท้าย

บุกเข้าไปเลยเอาผักยัดปากก่อน

กินได้หมดครับเขาไม่ได้บังคับให้กินนะครับแต่ต้องกิน
ทหารไงทหารต้องอดทนแล้วที่เห็นอยู่เป็นทหารหลายสัญชาติ ไม่ได้
มาจากเกาหลีก็มีมาจากสหรัฐอเมริกาก็มี

นั่นแหละครับลองไปพูดดูเขาน่าจะทักทายกับคุณได้นะน้องใบตอ

นี่ทหารไทยเขากำลังอธิบายให้ฟังนะครับ
ไฮไลท์ในการฝึกดำรงชีพ
ณสนามฝึกดำรงชีพในป่ากองพันธุ์ลาดตระเวน
กองพลนาวิกโยธินหน่วยบัญชาการ
นาวิกโยธินกองทัพเรืออำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
ก็เป็นการฝึกทางทหารประจำปี
ร่วมกันของกองทัพหลายสัญชาติ
ว่าเป็นการฝึกผสมผสานที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียเลยทีเดียว
ปีนี้นะครับทหารนาวิกโยธินฝ่ายไทยเกาหลีใต้และสหรัฐ
ก็เป็นช่วงของการฝึกพาร์ทแรกนะครับ
ในเรื่องการเอาตัวรอดหากว่าเสบียงหมด
คือถ้าอยู่ในป่าแล้วเสบียงอาหารหมดทำไง
ไม่มีห้วยน้องคลองบึงน้ำด้วยจะหากินกันอย่างไร
ทหารไทยเขาก็สอนครับจะหาอย่างแรกต้องมีน้ำก่อน
น้ำหาจากไหนเดี๋ยวดูเลยมีภาพให้ดูด้วย
อย่างแรกเขาบอกว่าตัดต้นกล้วยเอาสินี่ไง
ตัดเอาเลยในต้นกล้วยมันมีน้ำอยู่ตรงกลาง
ตัดป๊าบออกมาแล้วก็เอามือเอามีดก่อน
ล้วงตรงกลางตรงแกนมันเอาขึ้นมา บีบ
แล้วก็จะมีน้ำหยดออกมานี่นี่นะเออรสชาติมันก็จะเค็มๆครับ จะอิ่มไหมอะคุณ เค็มกับกล้วยเหรอคะ เค็มตามมือพี่ทหารนี่แหละครับ กินได้ด้วยนะ กินหยวกตรงกลางก็กินได้เหมือนกันเขาบอก กินหยวกไปเลย
ว่านอกจากนี้เถาวันก็มีน้ำนี่พอฝานออกมานะ
มันจะหยดติ้ง อ่าหลายๆคนอาจจะเห็นแล้วนะในหนังก็มีเหมือนกัน อันนี้ก็เคยดูในหนังไง

ทั้งนี้ทั้งนั้นยังมีอีกอย่างหนึ่งที่
พอได้เอาไปให้ฝรั่งบางค่า
หรือว่าเอเชียเกาหลีได้ลองทานกันดู

ชอบมากหลายคนบอกชื่นชอบเลย

เอาไปดูภาพกันหน่อยว่ากินเข้าไปแล้วรู้สึกยังไงฮะ

แซ่บแซ่บโอ้ยเอาแซ่บแซ่บเอา

ความแซ่บของคุณนี่เข้มข้นมากเลยนะน้องใบตองนะ

คือมันเป็นภาษาที่ให้เขาพูด

ว่าแซ่บอร่อยอร่อยแบบนี้แต่ผมดูจากหน้าตาแล้วเนี่ยนะไม่น่าจะอร่อยเท่าไหร่

ยังไงมันก็ต้องบอกตัวเองไงไม่งั้นมันจะกินอะไรล่ะ บอกว่าแซ่บกินก็กิน

อันนี้ทานแบบน่าจะเป็นมันม่วงไง
นี่มันม่วงก็ทานได้ทานแบบสดเลยก็ทานได้
คือต้องดำรงชีวิตให้รอดให้ได้นี่คือเป็นวิธีการฝึกของเขานะครับ